คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะมาชมภาพความน่ารักของครอบครัวอารยสกุลนะคะ
พี่หมอโอ๊คค่ะคุณโอปอลน้องอลินน้องอลันน่ารักมาก
รับเลยนะว่าทุกวันเนี่ยขอดูรูปสักหน่อยและในไอจีอะ
ขอสไลด์ขึ้นดูหน่อยนะคะได้ยินเสียงอ้อแอก็น่ารักจริงเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะรับทรัพย์กันทั้งครอบครัวพาสี่คนนะคะเป็นพรีเซนเตอร์รถยนต์ค่ะ
แล้วก็งานนี้นะคะคุณทั้งคุณหมอโอ๊คคุณโอปอลนะก็ยังได้เผยทิปค่ะ
ถึงว่าไปเที่ยวทะเลกันมาด้วยนะว่าเออสนุกสนานมาก
แต่ละคนล้านลามากแต่มีคนหนึ่งที่ไม่ล้านลาก็แม่

พี่โอ๊คเขายึดสนับสนุนให้ลูกอยู่อัลดอร์

แน่นอนครับผมแล้วก็สุขภาพผิวดีนะครับ

นี่แหละมันดีตรงนี้แหละนะคุณสามีเป็นคุณหมอผิวหนังนะคะ

จริงนะความสวยมันมาจากอินเนอร์มันไม่ได้มาจากภายนอก
โอปอลเนี่ยถือว่าเป็นคนสวยในแบบฉบับของเธอ
ต้องมีเอกลักษณ์นะคะดูการทำปากทำหน้าตาก็เอาชนะแล้วค่ะคุณผู้ชม เปรี้ยวมากนะไม่ธรรม
จากนี้คุณผู้ชมค่ะทั้งคู่ค่ะก็ยังขอแก้ข่าวด้วยนะว่า
คือก่อนหน้านี้คุณโอปอลให้ออกมาสัมภาษณ์ว่าน้องอลินเนี่ยชอบพูดจาแปลก

เออเวลาจะไปวงไปวัดเอาอันนี้ไปถวายหลวง
เป็นคุณคุณสงสัยไหม
ใช่คุณโอปอลก็เลยบอกว่าเออสงสัยลูกฉันกลับ

เหตุผลที่น้องพูดจาชวนขนลุกแบบนั้นเนี่ย

อย่างเมื่อกี้ขึ้นบนเวทีแล้วเขาพูดว่าเสียงเขาแปลก
น่าจะเป็นเพราะว่าโดนแมงมุมกัดมา

ลินก็พูดกับเต้ยว่าออกไปทำงานได้แล้ว

เช่นอยู่ดีก็นั่งกลับค่ะแล้วพูดว่า

เรื่องไหนวะอันนี้เรื่องไหน
ครอบครัวนี้มีความสุขมากคุณผู้ชมค่ะเออได้ยินแบบนี้นะคะ
ก็แอบมีคนเป็นคนตลกเหมือนกันนะน้องเอลีน้องอลันเนี่ยนะ
คือเอาจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากการที่น้องไปอ่านหนังสือ
พอไปเจออะไรมาแล้วเด็กเนี่ยเขาเลือกใช้ไม่ถูกว่า
คำพูดแบบนี้ควรจะใช้ในสถานการณ์ไหน
มันก็เลยมีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกอย่างที่พี่โอปอลบอก

เอาคำนี้คำไหนอ๋อเคยพูดกันไปเมื่อวันนั้นลืม
อาจจะเปิดเจอเปิดอ่านแล้วเจออะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการค่อนข้างที่รวดเร็วเหมือนกัน
พูดเพราะด้วยคะครับทุกคำ
ที่สำคัญก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นน้องอลินให้เลขกันมาแล้วด้วย
หลายคนก็เลยจับโยงไงว่าแล้วมีคำพูดชวนขนหัวลุกแบบนี้เนี่ย

ว่ามาจากการให้ลูกอ่านหนังสือเยอะเท่านั้นเองนะคะ